ผู้หญิงคนนี้เอาที่แชทคุยกับหลวงพี่

หลวงพี่แชทหาตอนกลางคืนครับ
ชักชวนจะให้มีเพศสัมพันธ์
แล้วก็พูดจาส่อไปในทางชู้สาวตลอดเลย
ลองลองดูนะครับคุณผู้ชมดูลองดูข้อความนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ฮะอายุสี่สิบสามเอาข้อความจากแชทเฟซบุ๊กออกมาเผยแพร่

แชทหาเธอตอนสองทุ่มครึ่ง
ตอนแรกก็ถามเธอว่าทำอะไรอยู่นอนหรือยัง
เธอก็บอกว่านอนอยู่กับแม่
พระรูปดังกล่าวก็ยังบอกอีกว่าโตขนาดนี้แล้วยังนอนกับแม่อีกเหรอ
จากนั้นพระรูปนี้ก็ชวนเธอมานอนด้วยกัน

แต่พระรูปนี้ยังพูดจาส่อไปในทางชู้สาว
ซึ่งเธอก็ถามกลับไปว่าเนี่ยเป็นพระจริงไหม
ก็ได้คำตอบกลับมาว่าเป็นลูกศิษย์
แล้วก็ยังมีการอวดสรรพคุณของตัวเองด้วยนะ
บอกที่ผ่านมาเคยขโมยเงินพระ

อะผู้หญิงที่เป็นเจ้าของโพสต์ก็เริ่มไม่พอใจแล้วสิ
แล้วก็เอาข้อความดังกล่าวมาโพสต์

มันไม่เหมาะสมมันไม่สมควรทำลายพระพุทธศาสนาเสื่อมเสียหมด
ล่าสุดเฟซบุ๊กดังกล่าวปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ

ก็ถามว่าพี่ทำอะไรอยู่
พี่บอกว่าพี่จะนอนกับแม่แต่พี่เล่นเฟส
เขาก็บอกว่าโตแล้วยังนอนกับแม่เหรออะไรประมาณนี้
พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่ก็บอกว่าทำไมนอนกับแม่ไม่ได้เดี๋ยวอะไรอย่างนี้
เขาบอกเขาอยากนอนด้วยอะไรอย่างนี้
พี่ก็บอกว่านอนไม่ได้นะ เดี๋ยวแม่ตีเราว่าอย่างนี้เนาะ
เขาบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวจะทำให้เขียวอะไรประมาณนี้
เขาก็เริ่มเริ่มความทะลึ่งเราก็เลยถามว่าเป็นพระหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นพระเขาเป็นลูกศิษย์วัด อืม อะ ไปต่อไม่ถูกเลยเจอแบบนี้นะคะ ส่วน ครับ